สาวรีชัยสมรภูมิกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
จุดที่ผมยืนรายงานสดอยู่ตรงนี้คือบริเวณด้านหน้าสุด
ทางไปแยกพญาไทยนะครับซึ่งเป็นจุดที่จะมีกาดอาสาจำนวนมากนะครับ
ที่มาตั้ง ตั้งกาด เพื่อ จะส่ง ข่าวให้กับเรา
ผู้ชุมนุมที่อยู่ด้านในได้ทราบว่าตรงบริเวณด้านนอกนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ
แม้ว่า เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับมีแกนนำได้ออกมาประกาศแล้วว่า
ที่อนุ ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับจะมีการยุติการชุมนุมกันในเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกานะครับ
แต่ก็ยังมีมวลชนเหล่าคณะรัศดรหกสามนะครับ
ยังคงไม่ไปไหนนะครับยังคงนั่งร่วมชุมนุมอยู่ด้านในของ
อนุสาวรีชัยสมรภูมินะครับคุณผู้ชมครับ
บรรยากาศณตรงนี้นะครับ ก็ยังคงมีกาดอาสาของคณะราษฎรหกสาม
มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง รวมถึงเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับเหล่าคณะราษฎรนะครับ
ก็ได้มีการร่วมกันเปิดไฟฉายโทรศัพท์ร้องเพลงเสมอ
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเหล่าคณะราษฎรที่มาร่วมชุมนุมกันในวันนี้ด้วยนะครับ
ในขณะเดียวกันนะครับ บริเวณด้านหน้าขบวนของ ชุมนุม ของของเหล่ามวลชนที่มาชุมนุมในวันนี้นะครับ
ก็จะมี แกนนำ สลับกันขึ้นปราศัยกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยทาง เหล่าผู้ชุมนุมเนี่ยครับก็มีการตะโกนมีการแสดงสัญลักษณ์ออกมาตลอดเวลานะครับ
เพื่อเรียกร้องให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับปล่อยตัวแกนนำที่ถูกจับกุมไปก่อนหน้านี้นะครับ
เนี่ยครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้าของผมนะครับ
เหล่าผู้ชุมนุมคณะราษฎรหกสามทุกคนก็นั่งฟังกันด้วยความสงบ
นั่งฟังแกนนำปลาใสกันอยู่ที่เวทีบริเวณด้านหน้านะครับ
ออกมาจากผู้ชุมนุมนิดนึงครับจะมีแผงเหล็กตั้งอยู่
แล้วก็จะมีร่มตั้งอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งเป็นจุดที่กาดอาสาได้มีการตั้งเตรียมไว้
หากมีเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่า มีรถฉีดน้ำเนี่ยครับ
จะเข้ามาสลายการชุมนุมเนี่ยครับ บริเวณตรงนี้นะครับ
แล้วก็ตลอดเวลานะครับบริเวณบรรยากาศด้านหน้านะครับ
ขับรถจักรยานยนต์ออกไปดูบริเวณด้านหน้าก็คือแยกพญาไทยนะครับ
ไปดูสถานการณ์ณจุดนั้นว่าจะมีตำรวจมาดูหรือเปล่า
จะมีรถฉีดน้ำมาหรือเปล่าเพื่อจะคอยส่งข่าวให้กับคนที่อยู่ด้านในตลอดนะครับ
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับแม้ว่า ทางแกนนำจะประกาศออกมาแล้วนะครับ
ว่าในวันนี้ที่อนุสาวรีชัยสมรภูมิ จะมีการยุติการชุมนุมกันในเวลา
ประมาณสองทุ่มนะครับแต่เหล่าผู้ชุมนุมคณะราษฎร
หกสาม ยัง ไม่มีใครไปไหนนะครับยังอยู่ด้านใน
เท่าที่ผมสังเกตดูบริเวณด้านหน้าครับยังไม่มี มวลชนทยอยเดินกันเดินออกมานะครับ
แต่ละคนก็ยังปักหลักเฝ้าชุมนุมกันอยู่ตลอดเวลา ซึ่งถ้าใกล้เวลามากกว่านี้
เดี๋ยวทางแก่นำน่าจะประกาศให้หลายหลายคนกลับบ้านนะครับส่วนด้านหน้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ย
นี่คือกาดอาสานะครับที่มาด้วย สวมอุปกรณ์ครบชุดนะครับ
ที่จะเฝ้าอยู่ที่บริเวณด้านหน้าแห่งนี้ แล้วก็จะคอยตรวจสอบบริเวณรอบรอบ
แล้วก็ส่งข่าวไปยังด้านในว่าตรงไหนเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ แม้ว่าด้านในจะเกิด
แม้ว่าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาด้านในจะเกิดการชุลมุนเล็กน้อยนะครับ
เนื่องจากว่ามีการส่งข่าวมาว่ามีตำรวจมีรถน้ำเข้ามา
แต่ว่าเมื่อกาดอาสาเนี่ยครับได้มีการตระเวนดูรอบ
ก็มาประกาศยืนยันว่าณตอนนี้ไม่มีตำรวจไม่มีรถน้ำ
ไม่มีไม่มีรถฉีดน้ำนะครับที่จะเข้ามาสลายการชุมนุมนะครับ

เหล่ามวลชนคณะราษฎรหกสามก็ยังคงนั่งปักหลัก ฟังการปราศัยของแกนนำที่มีการสลับขึ้นบนเวทีนะครับ
ซึ่งจุดนี้เป็นจุดย่อยเท่านั้นนะครับจุด จุดศูนย์กลางนะครับ
อยู่ด้านในตรงบริเวณ ใจกลางอนุสาวรีชัยสมรภูมินะครับ
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่ผมยืนรายงานประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับ นะครับ
แม้ว่าจะมีการ ประกาศมาแล้วว่าจะยุติการชุมนุม
เวลาสองทุ่มนะครับเนี่ยครับมวลชนก็ยังปักหลักนั่งฟังการปราศัยของแกนนำ

ครับ นะครับ ครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศนะ
ตอนนี้ ยังอยู่ในสภาวะปกตินะครับ
ยังไม่มีตำรวจหรือว่าไม่มีรถฉีดน้ำที่จะเดินทางเข้ามา
ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะครับทางกาดอาสาเนี่ยครับ
ได้ทำการขับรถจักรยานยนต์ตะเวนดูรอบ
แล้วก็จะมาแจ้งข่าวเป็นระยะระยะครับและนี่คือสถานการณ์ล่าสุดครับ
ผมจิรายุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับ